รัฐบาลมีการออกมาตรการมากระตุ้นการบริโภคภายในประเทศนะครับ
โดยเฉพาะมาตรการทางภาษีกินเที่ยวแล้วก็ไปลดห่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตั้งแต่ เก้า ถึง สิบเจ็ด เมษายนนะครับ
มาตรการนี้ครับทำให้ร้านอาหารนั้นมียอดขายเติบโตมากกว่าสองเท่าตัว
และพร้อมจะออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าที่ไปใช้บริการด้วยนะครับ
บรรยากาศที่ร้านอาหารในกรุงเทพมหานครก็เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียว
มีประชาชนออกไปใช้จ่ายเพื่อใช้สิทธิประโยชน์ลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จากมาตรการกินเที่ยวช่วงสงครานระหว่าง เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้จำนวนมากครับ
โดยร้านอาหารส่วนใหญ่ก็ติดป้ายแจ้งให้กับลูกค้าทราบว่าสามารถออกใบกำกับภาษีให้ได้เต็มรูปแบบ
นายเกรียงไกรเฮงฮาเจ้าของร้านอาหารเนื้อย่างญี่ปุ่นกิวกิวเต้ก็บอกว่า
ขายเพิ่มขึ้นเพราะได้รับอานิสงส์จากมาตรการลดหย่อนภาษี
ประกอบกับทางร้านให้ส่วนลดอาหารเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบเฉพาะสาขาที่เปิดใหม่ครับ
ทำให้ยอดขายเฉลี่ยก็เพิ่มสูงขึ้น
รวมทั้งการออกใบกำกับภาษีก็เพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ใบต่อวันด้วย
ติดประกาศที่หน้าร้านแจ้งให้กับลูกค้าได้ทราบก่อนเข้าไปรับประทานอาหารครับ
นายศักระพีเหลี่ยมมุกดาเจ้าของร้านชี้แจงว่าสาเหตุที่ไม่สามารถออกใบกำกับภาษีได้
เพราะสาขานี้เพิ่งจะเปิดใหม่และอยู่ระหว่างการยื่นจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มกับกรมสัมภากร
แต่ก็ยังมีสาขาอื่นที่สามารถออกใบกำกับภาษีให้ได้นะครับ
ขณะที่นางธนิวัลกุลมงคลนายกสมาคมพัฒนาคารไทยก็กล่าวว่า
มาตรการนี้กระตุ้นให้ประชาชนออกไปใช้จ่ายเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ
โดยมียอดการใช้จ่ายต่อคนเฉลี่ยต่อวันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เพิ่มขึ้นจากสงกรานช่วงปกตินะครับ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อคนต่อวัน

คาดการณ์ว่าตลอด เก้า วันของมาตรการนี้ ประชาชนจะใช้จ่ายต่อคนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
จากช่วงปกติที่ใช้จ่ายอยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาทต่อคนเท่านั้นครับ